วันนี้ได้เวลาไปอัปเดตราคาสินค้ากันแล้วนะคะ
ดูสิว่าสัปดาห์นี้ราคาของเนื้อสัตว์จะปรับเปลี่ยนหรือเปล่าจ้า

ยังคงที่อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมนะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวก็อยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมส่วนไข่ไก่เบอร์

ราคาเนื้อสัตว์ยังคงที่ทุกชนิดเลย
มาดูราคาของผักหน่อยช่วงนี้อาจจะมีปรับเปลี่ยนกันบ้างนะ

ใบกะเพรานะคะ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม